ทุ่มครึ่งจะห้าทุ่มสี่สิบนาทีอยู่แล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดที่สนามหลวงกันหน่อยละกัน
เพราะว่ามวลชนตอนนี้เนี่ยก็คือไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ
บางส่วนเตรียมพักผ่อนเก็บแรงเอาไว้ร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนกิจกรรมบนเวทีตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ติดตามบรรยากาศกันเลยกับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานที่ท้องสนามหลวงค่ะเชิญค่ะ ค่ะยิ่งดึกบรรยากาศของเวทีปราศัยยิ่งเข้มข้นนะคะเพราะว่าแกนนำหลักหลายคนค่ะเริ่มทยอยขึ้นเวทีปราศัยแล้วนะคะเรียกเสียงฮือฮาแล้วก็เรียก การรวมพล

สีสันคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
การปราศัยบนเวทีแกนนำได้มีการสลับสับเปลี่ยนมีการแสดงดนตรีของกลุ่มสามัญชน
พร้อมด้วยไผ่ดาวดินนักแสดงรวมกันเริ่มจากการเล่นเพลงชาติ
พร้อมกับยืนชูสามนิ้วต่อด้วยเพลงเพื่อมวลชนค่ะโดยระหว่างนี้นะคะ
ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมต่างเปิดไฟฉายในมือถือโบกไปมาสร้างความสว่างสวยไปทั่วท้องสนามหลวงค่ะ
และเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิวค่ะ
ได้ปราศัยเนื้อหาโจมตีการทำงานของรัฐบาลและไล่รัฐบาล
รวมถึงขอให้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชน
รวมถึงต้องร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ต้องให้หยุดการคุกคามประชาชนค่ะ
และตอนนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าบรรยากาศยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะคะ
แล้วก็มีมวลชนหลายคนค่ะ

บางคนก็เอาเต็นต์มากางในสนามหลวง
บางคนก็นั่งรวมกันเป็นกลุ่ม
เอาสิ่งของอุปกรณ์ที่ค้างคืนออกมาวางไว้
หากแกนนำขึ้นปราศัยครบก็พร้อมจะพักผ่อนทันทีค่ะ
ทีมข่าวได้ไปสอบถามกับผู้ชุมนุมหลายคนนะคะ
บอกว่าเตรียมความพร้อมมาค้างคืนเป็นอย่างดีสำหรับคืนนี้นะคะ
บางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดพกเครื่องนอนผ้ากันฝน
และที่ขาดไม่ได้ก็คือหน้ากากอนามัยเจลล้างมือค่ะ
ขณะที่บางคนก็บอกว่าแม้จะมีบ้านอยู่ในกรุงเทพ
แต่อยากมาให้กำลังใจนักศึกษา
จึงนำเต็นต์มากางอยู่ในสนามหลวง
แกนนำปราศัยจบก็จะนอนพักค้างคืนที่น้องท้องสนามหลวง
ต่อไปฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
แต่ผมไม่กลัวคืออยากต้องการมาให้กำลังใจน้อง
ครับผม แล้วก็คืนนี้ปักหลักค้างคืนพรุ่งนี้เช้าก็ อ๋อกลับบ้านไม่เดินเหรอคะ กลับบ้าน ไม่ฮะเพราะผมว่า

ค่นี้ ครับด้วย
เนี่ยมัน ร่างกายมันไม่สมบูรณ์สบายเหมือนก่อน ก็เอาเท่าที่
กำลังเราไหว ครับผม ทนายอานนท์นำพา

ค่ะ ใช่ค่ะ คุณวาดดาวค่ะ คุณวาดดาวที่เป็นตัวแทนมาจากคณะผู้หญิงปลดแอก
พวก feminism อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าในการปราศรัย
คนพิการแล้วก็อีกหลายฝั่งได้ขึ้นเวทีด้วย

ถึงพรุ่งนี้เลยตามกำหนดของแก่นำที่พูดไว้
ผมก็เนี่ยเตรียมของมาครับ
ก็จะมีพัดลมมีหมอน มีแปลงสีฟันอะไรเนี่ยครับผม

ก็มีพวกพัดพวกเสื้ออะไรนะครับที่เตรียมมา
เพราะว่าน่าจะเสร็จเช้าหรือบ่ายก็ดูอีกทีนึงเพราะว่าอันนี้ก็เตรียมพร้อมมาอยู่ยาวยันเช้าแน่นอนครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้แกนนำก็ยังยืนยันแล้วว่าจะไม่เดินไปลานพระราชวังดุสิตอย่างที่มีบางกลุ่มกล่าวหา
แต่จะมุ่งหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ

ก็อย่างที่เห็นว่าบรรยากาศก็ถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยจริง

คือไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไร

มีการเอาเต็นต์มากางนอนรอกันด้วยนะฮะ
นักข่าวเราก็อึดแล้วก็อยู่กับคุณผู้ชมนี่แหละนะฮะ